คุณผู้ชมฮะต่อกันที่เรื่องของการคลี่คลาย

เมื่อวานคุณแม่ไปรับฟังเจ้าหน้าที่ของ
คนบนเรือ แม่บอกว่าให้อภัยทุกคนนะ
ไม่ว่าจะเป็นบนเรือหรือจะเป็นคนอื่นก็ตามนะฮะแม่ให้อภัยทุกคนหมดแล้ว
จะได้โล่งใจจะได้สบายใจไม่รกสมอง อโหสิกรรมกันไป ค่ะ
แต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของคดีนะ
คดีก็ต้องว่ากันไปตามหลักฐาน
คุณแม่พูดไปถึงห้าคนซึ่งอยู่บนเรือ
คุณแม่บอกว่าห้าคนยังพูดไม่ตรงกัน
ยังมีคนโกหกอยากให้แต่ละคนสารภาพซะ

ในกลุ่มพยานติดใจกระติกที่กระติกยังโกหก
นักข่าวถามต่อเลยคุณแม่ทำไมติดใจกระติกอะ
วันก่อนเห็นจับมือกระติกไม่ใช่เหรอ?
คุณแม่บอกอันนั้นก็จับมือก็ให้อภัยในเรื่องนั้นไป
เขาก็บอกเขาร้องห่มร้องไห้แล้วคิดถึงแตงโม
แม่ให้อภัยเรื่องนั้นแต่ถ้าเรื่องคดี
แม่ยังไม่ให้อภัยและแม่ยังติดใจกระติกอยู่
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณแม่พนิดาแล้วกันนะฮะ
ต้องมีคนเห็นต้องมีคนปิดบังไว้ ไม่ยอมพูดความจริงทั้งหมด ไม่ไม่รู้
สองคนสามคนทั้งนั้น ก็อยากจะให้มาสารภาพ
แม่ก็คิดว่าเขายังโกหกกันอยู่
เซ็นที่คุณแม่ให้อภัยแต่ละคนไม่เท่ากันนะฮะ
ทีนี้ก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเราให้อภัยเขาไปทั้งหมดเลย

เพราะว่าคุณแม่ไม่สามารถเข้าถึงเรื่องของตำรวจได้
ต้องท่านเป็นพิสูจน์เอง
แล้วเราจะมายึดไว้ทำไมให้ปวดหัวให้เครียดเปล่า
คุณแม่ไม่ได้อ่านโซเชียลเลยนะ

โหสิกรรมให้เพราะคุณแม่ไม่ได้อ่าน
แล้วก็ขอให้คิดมองคุณแม่ในมุมใหม่ดีกว่า
มุมที่ดีที่เราต้องต่อสู้เพื่อลูก
อย่ามาว่าว่าคุณแม่หิวเงินหิวแสงหิวอะไร
มันไม่ดีมันเป็นบาปกรรมของคนที่ว่าคุณแม่ด้วยนะ

ถามว่าให้อภัยใครหรือยังให้อภัยหมดแล้วนะฮะ
จะได้ไม่รกสมองอโหสิกรรมกันไป
แต่สิ่งที่แม่พูดถึงเรื่องคดีคือ
คุณแม่คิดว่ายังมีพยานบนเรือยังโกหกกันอยู่

นี่คุณแม่พนิดาสิริยุทธโยธินคุณแม่ของคุณแตงโม
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากที่ไปพบกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ชนสูตรศพของลูกสาวนะฮะ

คุณแม่บอกว่าห้าคนบนเรือออกมาพูดความจริงเถอะ
ให้การกับตำรวจอย่างตรงไปตรงมาว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือกันแน่
เพราะคุณแม่มองว่าคนคนหนึ่งตกลงไปในน้ำ
จะเป็นไปได้เหรอที่จะไม่มีใครเห็น
คนบนเรืออยู่กันอยู่แค่นั้นจะไม่มีใครเห็นได้ยังไง
ดังนั้นขอให้ออกมาพูดความจริงโทษหนักจะได้เป็นเบานะครับ
ส่วนประเด็นที่มีคลิปคุณแม่พนิดาจับมือ
เหมือนเคลียร์ใจกับคุณกระติกในพิธีไว้อะไรคุณแตงโมในคืนสุดท้ายเนี่ย
คุณแม่เล่าให้ฟังแบบนี้
คุณแม่บอกวันนั้นนะกระติกเขาก็มาขอโทษ
แล้วกติกเขาบอกว่าเขาร้องไห้ทุกวันคิดถึงแตงโมขอโทษแม่
แม่ก็พูดกลับบอกว่าแม่ก็ให้อภัยไม่โกรธ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องของตำรวจนะ
แม่เห็นว่ากระติกเขามีท่าทีที่อ่อนโยนลงกว่าแต่ก่อนนะ
แล้วตอนนี้ถ้าถามว่าแม่ให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์
แม่ไม่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วให้อภัยไปทั้งหมด
ให้เขาสบายใจซะแม่ก็จะได้สบายใจไม่ต้องคิดมาก
แล้วก็ให้อภัยกติกรวมถึงคนอื่นด้วย
แต่ยังมีเรื่องหนึ่งที่ติดใจกระติกอยู่
คือกระติกยังโกหกนักข่าวถามเลย
คุณแม่คุณกติกโกหกตรงไหนอะไรยังไง
แม่บอกว่าเพราะว่าเขายังโกหกเรื่องว่ายน้ำไม่เป็นไง

ที่วันที่เขามากราบขอโทษแม่เนี่ย
แล้วแม่ก็ถามไปบอกทำไมไม่กระโดดลงไปช่วยโมเขาล่ะ

แม่หนูว่ายน้ำไม่เป็นจำประโยคนี้ได้ไหมล่ะ กลายเป็นประโยคที่คำใช่แม่หนูว่ายน้ำไม่เป็นแม่
ว่าแม่เนี่ยกลายเป็นประเด็นนะฮะแม่หนูว่ายน้ำไม่เป็นแต่
ทีนี้นี่ไง ยังโกหกเลยบอกว่ามีคลิปว่ายน้ำกับลูกเนี่ยเขาว่ายน้ำได้เลยแม่ก็เลยเชื่อว่าขนาดเรื่องแค่ว่ายน้ำไม่เป็นหรือเป็นเนี่ย

ดังนั้นเรื่องอื่นเขาก็ต้องโกหกแน่

เรื่องนี้คุณแม่ก็พูดแบบนี้นะครับ
ถามถึงคุณเบิร์ตแฟนหนุ่มของคุณแตงโมว่าเป็นยังไงบ้าง
คุณแม่ก็บอกว่าแม่ยังไม่ได้พูดคุยกับคุณเบิร์ตเลย
แต่มีคนบอกแม่ว่ามีคนเขาแต่งเพลงให้กับคุณเบิร์ตโดยเฉพาะ
เพราะมากนะฮะแม่บอกแบบนี้ร้องโดยคุณธานินอินทรเทพส่วนตัวได้ฟังแล้ว

เดี๋ยวแม่จะให้นักข่าวเอาไปเปิดให้ประชาชนได้ฟังกัน

คุณแม่พนิดายังพูดถึงเรื่องการที่ลูกสาวไม่เห็นมาหาแม่เลย
คือแม่บอกไงว่าเนี่ยนะทุกวันนี้ก่อนที่แม่จะออกไปไหนเนี่ย
แม่ก็จะบอกน้องโมนะว่าวันนี้แม่จะออกไปไหน
กลับมาแม่ก็จะชวนเขากลับด้วย
ซึ่งแม่อธิษฐานถึงน้องโมทุกวัน
แต่น้องโมไม่มาหาคุณแม่เลย

แล้วก็ไปเข้าฝันพี่ชายก็คือพี่ต่อยนั่นเองนะคะ
คุณแม่บอกแบบนี้บอกว่าตอนที่ไปเข้าฝันพี่ต่อยนะ
น้องโมมาในภาพที่สวยงามกำลังมีความสุข
เหมือนกับมาชวนพี่ต่อยคุย

อันนี้คือสิ่งที่แม่บอกกับเรานะคะ
ทีนี้พอคุณแม่พูดแบบนี้นะคุณ
ทีมข่าวของเราก็เข้าไปดูในเฟซบุ๊คพี่ต่อยเลยว่า
พี่ต่อยเนี่ยมีการโพสต์อะไรหรือเปล่า
ว่าน้องโมมาเข้าฝันอะไรไหม
ไปเจอโพสต์นี้ค่ะโพสต์ของพี่ต่อย
ไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องมาเข้าฝันนะ

ส่วนตัวผมไม่เชื่อแน่นอนว่าน้องของผม
จะไปทำอย่างที่บอกบริเวณท้ายเรือ

มันเป็นสิทธิ์และความเชื่อส่วนตัวของผมครับ

คือมันก็เป็นข้อมูลที่ไม่มีหลักฐาน
มันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของเราที่เราจะไม่เชื่อ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยพอเป็นแบบนี้ใครจะเชื่อจริงไหมพี่

กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ

น้องสาวไปปัสสาวะท้ายเรือนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้เมื่อเช้าค่ะ

โทรหาพี่ต่อยเลยค่ะคุยกับพี่ต่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้
พี่ต่อยอะนะยืนยันว่าอุ้ยถ้าเกิดในมุมของพี่นะ
ยังไงก็ไม่มีทางเป็นไปได้ที่น้องจะไปปัสสาวะท้ายเรือ

นี่ไงที่พี่ต่อยบอกกับนักข่าวของเรา

แล้วนี่เราก็ถามต่อนะว่าพี่ตอย
เห็นคุณแม่บอกว่าน้องโมมาเข้าฝันพี่ต่อย

อะเดี๋ยวฟังช็อตนี้ที่พี่ต่อยเล่าให้นักข่าวเราฟังค่ะ

มีมาเข้าฝันอะไรบ้างไหมคะ

วันที่คุณแม่แจ้งอายัดนะครับ

สวยแสดงว่าก็เหมือนกับพี่

ที่บอกว่าพี่ โมมาเข้าฝันเหมือนกัน อ๋อครับ
ของผมน้องมาในชุดสีแดง

แสดงว่าในฝันต้องมีการพูดคุยกันใช่ไหมพี่

ชีวิตอยู่แหละอืม เขา

ฝันเห็นน้องว่ามาสวยงามนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าก่อนจะตื่นนะ
ตังโมยิ้มให้ด้วยสีหน้ามีความสุขเลย

ความฝันนั้นละกันว่าคุยเรื่องอะไรกัน
นี่คือสิ่งที่พี่ต่อยบอกกับนักข่าวของเรา นอกจากนั้นค่ะ
เพื่อนของคุณตังโมอีกคนนึงคือคุณฮิปโป

นักข่าวของเราก็เลยโทรไปหาคุณฮิปโปเหมือนกันนะ
ซึ่งคุณฮิปโปบอกว่าดวงวิญญาณของคุณตังโมมาเข้าฝัน
มาเข้าฝันคุณแอนนาในคืนเดียวกันกับที่พี่ต่อยฝันเลย
ตอนสักประมาณตีสามกว่า
แล้วก็บอกนะบอกว่าให้เพื่อนทุกคนเนี่ยพอ
หยุดพักเดี๋ยวหลังจากนี้จะจัดการต่อเอง
ซึ่งเรื่องนี้คุณฮิปโปก็ย้ำนะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วก็มีเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้กับทีมข่าวของเราฟังด้วยค่ะ
บอกว่าในคืนก่อนคืนสุดท้ายของพิธีไว้อาลัยที่คริสตจักรเนี่ยนะคะ
น้องที่เขาจัดดอกไม้เนี่ยเขาเจอ
ถามว่าเจออะไรคุณฮิโปบอกว่าเจอดวงวิญญาณของคุณตังโมมาทักทาย
ทุกคนได้ยินเสียงเป็นเสียงเปิดประตูลิฟต์
แล้วก็มีเสียงรองเท้าส้นสูงเนี่ย
ต๊อกต๊อกต๊อกเดินที่พื้นนะคุณ

ใครเดินมาปรากฏไม่มีใครเลย

คุณฮิปโปบอกว่าสงสัยคุณแตงโมจะมาตรวจงาน

เออแล้วคุณฮิปโปก็บอกอีกด้วยนะนี่ลุ้นนะเนี่ยคืนนี้อยากให้โมมาหาเพราะใกล้แล้ว

สิบห้าใช่ไหมคุณฮิปโปก็พูดไงบอกว่าใกล้ใกล้วันออกสลากแล้ว
เพราะว่าตอนที่คุณโมยังมีชีวิตอยู่เนี่ยชอบเรื่องของการเสี่ยงโชค
คือไปอุดหนุนไปช่วยพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายลอตเตอรี่เป็นประจำเลย
แล้วก็เลยเชื่อว่าเนี่ยโมต้องมาให้โชคให้ลาบ

ก็ดูว่าฤทธิ์เขาจะแรงแค่ไหน

เหมือนเขาพูดว่า เธอเธอไม่ต้องทำอะไรแล้วเดี๋ยวฉันจัดการเอง

ก็งงงเหมือนกันนะว่าเขาจะจัดการอะไร
ถึงอย่างไรแล้ววันพรุ่งนี้รบกวนส่งเลขมาให้ผมบ้างนะครับ
ถ้าพี่โมมาบอกมาให้
เออโอโอได้ได้แต่พี่ฝันนะสองแปดเจ็ด

คุณฮิปโปบอกว่าแต่นี่พี่ฝากเลย สองแปดเจ็ด

คุณแตงโมเนี่ยเหมือนชอบมาหาเหมือนชอบมาแกล้งเพื่อน ใช่
แต่ว่าหลังจากนี้ไปเพื่อนก็บอกแตงโมเหมือนกัน

คุณฮิปโปก็ยังไม่รู้เลยว่าจัดการเองหมายความว่าอะไร
แต่เรื่องทั้งหมดเพื่อนก็ยังลุ้นเรื่องของคดี
แล้วก็การคลี่คลายพยานหลักฐานต่างนะครับ